ใครที่กำลังย่อท้ออยู่ต้องดูเพราะวันนี้เศรษฐีป้ายแดงจะมาทำความรู้จักกับสองหนุ่มสองอาชีพที่ต้องพลิกผันชีวิต
สวมบทบาทใหม่เพื่อเลี้ยงปากท้องกับป๊อกป๊อกก๋วยเตี๋ยวนักมวยและไก่ทอดดาวร้าย
จากความไม่ย่อท้อที่ล้มลุกคุกคลานมาอย่างยาวนานใครจะเชื่อว่าเป็ดพะโล้นั้นจะสามารถช่วยปลด
หนี้เงินล้านได้ แต่ชายคนนี้ทำได้และสร้างตำนาน
เป็ดพะโล้เจ้าเด็ดแห่งนครปฐม
กับเคล็ดลับทำเงินใหม่ ไอเดียรับทรัพย์เด็ดเด็ด
ดูก่อนรวยก่อนกับรายการ

ฐีป้ายแดง สี่โมงเย็นแบบนี้จะบอกเลยว่าแม่
จิ๋วมาก อยากรู้ว่าพี่ป้องกับพี่อาร์มมีอะไรให้แม่กินบ้าง
นี่ไม่ต้องห่วงผมจัดมาครับ
เป็นก๋วยเตี๋ยวป๊อกแบบนักมวยด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ น่าสนใจเดี๋ยวเดี๋ยว

พี่ป้องนี่เห็นผู้หญิงไม่ได้เลย

เดี๋ยวผมพาไปนี่เลยครับนี่นี่ ไหน พี่เนยพี่เนย
นี่คือหนังไก่ทอดแถมมาพร้อมกับส้มตำแบบนี้
ชาติไม่ธรรมดาครับ น้ำลายไหลเลยน้ำลายไหลเลย

น้ำซุปเข้มข้นนี่หมูมีทุกอย่างเย็นตะโฟทุกอย่างมีหมด

ขอต้อนรับนักสู้ผู้ไว้ท้อถอยกับโชคชะตานะครับ
ฝ่ายแดงป๊อกป๊อกตูนบ็อกซิ่งสแล

มเย้ มาของขวัญกันเลย ปิดบัง

บอกเลยเขาคือนักสู้ผู้ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา
ฝ่ายน้ำเงินดาวร้ายแห่งโคราชนครไทย
ชัยมงคลเจ้าของร้านไก่ทอดดาวรา
ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย

เห็นว่าพี่อาร์มสงสัยว่าน้องเขาเนี่ยเป็นนักมวยจริงหรือเปล่า

ต้องสงสัยใช่ไหมเอานวมเอานวมเอานวมเอานวม

สงสัยอยากเห็นผมโดนต่อย

หนักกันเลยหนักกันเลย ดันไว้นะ คุณต๊อกเดี๋ยวเขาไม่เชื่อเรา

ยังไม่เชื่อ ยังไม่ห้ามเหรอยังไม่ห้ามเหรอ โอ้โหเอาเอา เดี๋ยว เอาต่อไป
ต้องมาดูว่าพี่เนี่ย ขนาดนั้นเลย

แล้วยังแล้วน้องต้อมยังยังได้ชกมวยอยู่ไหมครับ

พอซ้อมตอนเช้าเสร็จก็ออกมาขายขายของครับ
เก็บร้านเสร็จก็ซ้อมตอนเย็นต่อ
ทำไมถึงผกผันชีวิตทำไมต้องมาขายก๋วยตรงก๋วยเตี๋ยว
อาชีพนักมวยมันมีช่วงอายุหนึ่ง

อยากมีอาชีพหลักที่หล่อเลี้ยงครอบครัวได้

เอาความเป็นที่เราเป็นนักมวยจริงเนี่ยนะครับ

ผมก็เอารูปที่ผมขึ้นชกมาติดไว้ที่ร้าน

มีน้ำตกน้ำใสต้มยำเย็นตะโฟ

ได้ข่าวว่าแบบเก็บเงินซื้ออุปกรณ์ทีละอย่าง
ใช่ครับเป็นพนักงานห้างแล้วก็ต่อยมวยไปด้วย
เก็บเงินซื้อไว้เดือนละหนึ่งอย่าง
ผมเก็บมาประมาณสองปีกว่ากว่าจะได้ครับ

ร้านผมตั้งอยู่ที่หอเดอะคอนเนอร์ครับ
หลังมพระจอมเก้าพระนครเหนือครับ

เจอพี่ต้องเนี่ยบอกเลยพี่เขาไม่ใช่นักเลง

คุณผู้ชมฮะยังไม่หมดนี่นี่ของผมก็มีคุณลืมของผมแล้วใช่ไหมเนี่ย
นี่นี่เจอกับดาวร้ายตัวจริง
เพราะฉะนั้นเนี่ยไหนก็มาแล้วนะ

จัดมาสักหนึ่งบทเพลงให้กับเราหน่อยได้ไหมครับ

ก็ไม่ให้ใจก็ไม่รัก
และคงจะคุกคักเราไม่คง
เขาให้ผมร้องรับบทดาวร้าย
หากทำไม่ได้ละเตโด
งตัวโกงชักก่อนละหมดไปจากวงการ
เพราะขาดคนสืบสานและส่งเสริม
ที่เล่นได้แต่ก็ไม่เหมือนเดิม
พอขาดคนเสริมแล้วช่วยส่ง
ใครเล่นเป็นโกงแม้มีแต่คนรังเกียจ
ผู้ชมยามเหยียดเฮเย้ยยัน
แหกปากโวยวายไม่เคยจะได้
รางวัลละเมิดคืนเลยละกันละตัวโกง
แต่โกงแบบลิเกมันก็เกดีเหมือนกัน
ละกองแบบลิเกมันก็เก๋ดีเหมือนกัน
สายเลือดเดียวกันแม่มันยังโกง
เนื้อหาเหมือนเหมือนตัดพ้อว่าแบบ
คนเล่นเป็นดาวร้ายมักจะโดนผู้ชมไม่ชอบอะไร

ดาวร้ายนี่จะได้พวงมาลัยน้อยกว่าคนอื่นเขาเหรอครับ

แล้วอยากรู้ว่าเป็นมายังไงถึงมาขายส้มตำคะเนี่ย

ทีนี้ก็เลยคิดว่าเออเราจะหาหนทางไหนที่อยู่รอด

ก็เลยคิดว่าเออหาอาชีพทำสักอาชีพหนึ่ง
ก็เลยลงมาทอดหนังไก่แล้วก็ลองใช้
เห็นว่ากว่าจะได้สูตรก็นานเหมือนกัน

ใช่ครับก็จับพัดจับผูก็ลองผิดลองถูกประมาณร้อยกว่าโล

ก็ถือว่าผิดเสียไปแล้วเป็นครูให้เราได้ศึกษา
ตอนนี้ก็คือสูตรลงตัวแล้วอร่อยขายดีใช่ไหมค

เคี้ยวกับหนังไก่ทอดเนี่ยมันจะเกิดอาการฟิน

นี่ไปขายยังต่างประเทศนะครับ
พอไลฟ์สดออกไปแล้วก็สื่อออกไป
แล้วก็ได้มิตรภาพทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ

แล้วก็ติดต่อมาแล้วเขาก็ให้ฝากคิ้วไปบ้าง
หรือไม่ก็ยอมออกค่าส่งเอง

เผื่อใครอยากจะไปทานหนังไก่ทอด
ปรากฏว่าหนังไก่ดาวร้าย ขึ้นเลยครับ นี่หนังไก่ดาวร้าย ขึ้นเลยเหรอ
ในเมื่อร้องลิเกขายหนังไก่ทอดแล้วขายดี
พี่เนยร้องลิเกขายแป้งมั่งไหมแป้งโชว์พี่น่าจะขายดีนะเอาเอาสักท่อน ถ้าใครอยากสวยเหมือนกับแม่เนย อืม ถ้าใครอยากสวยเหมือนกับแม่เนย เออ เชิญเข้ามาเลย
แป้งฉัน เชิญเข้ามาเลยนี่แป้งฉัน เออแป้งฉันแป้งโชว์โอ้โหดีจังเลย มาเลยมาเลยมาซื้อแป้งโชว์ ตรงนี้สนุกจริงๆแล้วก็ได้เรื่องของไอเดียแล้ว

ยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหน
ที่เจอสินแสชัยคนนี้เพราะเขามีเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับเรื่องห่วงจุ้ยมาฝาก
ซึ่งคุณผู้ชมเองก็สามารถเอาไปปรับใช้กันดูได้รับประกันรู้เรื่อง
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับเป็น ไงขายดีไหมคร สวัสดีค่ะ ค่ะ
ขายดีค่ะ แต่ผมก็ดูว่าร้านคุณน่าจะขายดีนะตีรี่ฮวงจุ้ยมันดี
หลังมันพิงทิศใต้ปีนี้มัน ดีแล้วเรามาเปิดประตูตะวันตกอีกจ้ะจ้ะ
ก็ยิ่ง ดีใหญ่เลยนะโควิดไม่น่ามีปัญหามั้ง ค่ะ
โควิดยิ่งขายดี อะว่าแล้วไง
เพราะว่ามันนั่งอยู่ในองศาของทิศใต้

ทิศใต้นี้มันเป็นทิศพลัง ค่ะ

ค่ะ ขายดีบางทีต้องทะเลาะกับลูกค้าด้วยบางครั้ง มีค่ะใช่ทำไมแม่นน่ะ อะ อ๋อ อะ ก็มันก็ไม่มีอะไรก็จะซื้อขายกันปกติแต่ก็มีแบบคำเดียวมันก็ เออโอ้ย พี่ถ้าไม่ดีจริงหนูจะกล้าขายเหรอไม่ งั้นพี่ก็ไม่ต้องมาถึงบอมมา เช่หรอก ใช่ใช่เออใช่ ถูกใช่

ทีนี้ บอกเท่าไหร่ อ่ามีเท่าไหร่ ฉันพอใจฉันซื้อ อ่าถูกไหม เพราะตั้งแต่สี่กุมภาพันธ์มานี่มันดีมาตลอด มีเลยไปเลย ส่ง จ้ะ ถูกต้องใช่
ถ้าเราปีนี้เราเราไปกระตุ้นทางทิศตะวันตกทางนู้นนะหนึ่งมีพัดลมนี่ถูกต้องถูกต้องแล้ว อ่าค่ะ
แล้วพัดลมตั้งเนี่ยให้มันเคลื่อนไหวอยู่ตรงนั้น มีน้ำมีอะไรมีพัดลมให้มันดาวเคลื่อนไหวอย่างนั้นจะขายดี อ่าฮะ
ที่นี่ผมไม่ห่วงครับผมขายดีอยู่แล้วเพราะทำเลของตีลี่ฮวงจุ้ยมันสวยมาก
เพราะว่านั่งทิศใต้มังกรอยู่ที่ทิศตะวันตก ก็คืออยู่ในตำแหน่งของละกา ค่ะ ใช่
เกิดปีไก่ อะยิ่งขายดีใหญ่เลยนะครับทิศใต้เป็นทิศส่งเสริมของลากา
ละกาเป็นทิศส่งเสริมของทิศใต้เช่น เดียวกันมันกลับกัน อ่าค่ะ
เพราะนั้นที่ตรงนี้ถือว่าดีมากครับถือว่าดีมากครับถือว่าดีมากครับ
แต่นี้เรามาเดินมาดูตรงเก๊ะเงินอยู่ตรงไหน ไอ้ยะถูกต้อง อืมอยู่นี่
ครับหลังพิงทิศใต้โอ้โหใส่ถังมาเลยนะจูเงินโอ้โหนั่งเก้าอี้อีกนะ
ก็ถือว่าคิดถูกต้องนะแต่ทีนี้ผมขอเนี่ยตรงนี้อยากได้แสงไฟเออถูกต้องเก่งมาก

พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในตลาดแห่งนี้ที่เป็นทิศเดียวกับร้านนี้นะครับหน้าเป็นทิศเหนือหลังเป็นทิศใต้ประตูอีกด้านหนึ่งคืออยู่ทางทิศตะวันตกให้จัดทิศทางที่ผมบอกเราเอาน้ำมาตั้งไว้ที่ทิศตะวันตกหรือเอาไฟ แอล อี ดี ตั้งไว้ทางทิศตะวันตกหรือเอาพัดลมหรือสิ่งที่เคลื่อนไหวแม้กระทั่งเสียงเพลงที่เป็นเสียงน้ำตั้งไว้ที่ตะวันตกเหตุผลที่ว่าทำไมต้องเอาน้ำกับไฟมาไว้ใกล้ๆกันไฟก็คือสุริยันน้ำคือจันทรา
ที่ชื่อว่าห่อหมกเจ๊สี ร้านอาหารก็มี ห่อหมกเจ๊สี

ไปคุยกับเจ๊ที่สำเพ็งกันเลย
เจ๊สีสำเพ็งเจ้าของร้านห่อหมกจ้ะ
และนี่ก็คือห่อหมกเจ๊สี
เจ้าดังย่านสำเพ็ง

ถ้าเป็นห่อก็ห่อละยี่ห้าไง
ห่อแถมห่อหนึ่งเท่ากับห้าห่อร้อยค่ะ
เห็นเจ๊สีเข็นห่อหมกขายแบบนี้

ขายได้ขั้นต่ำวันละเป็นพัน

ออกเข่งก็เฉพาะพันห่อจ้ะ

รวมกันแล้วก็มันก็มากกว่านั้นนิดหน่อยจ้ะนิดหน่อย
หมดทุกวันจ้ะไม่เคยเหลือเหลือแต่แม่ค้ากลับบ้าน

ห่อหมกเจ๊สีโด่งดังขนาดที่ว่า
ส่งออกไปต่างประเทศกันเลยทีเดียวครับ
ตรงออสเตรเลียเมืองจีนเข้ามาหมดเลยจ้ะลูก

ถ้าเป็นเงินก็เป็นแสนห่อมาทีหลายพันห่อ
ห่อก็มีต่อครั้งต่อคนนะคะ
เราขายแต่ในเพจขายส่งอย่างเดียว

พอปิ้งเสร็จแล้วก็จะขันลงไปให้เรื่อยๆ
ไปโต๊ะกลางท่าน้ำราชวงศ์
หัวเม็ดพาหุรัดไปทุกที่ค่ะลูก
แม่เดินสามวันก็ไปถึงแม่ฮ่องสอนพอดี

ไข่แมงดา ปลาหมึก แล้วก็รวมมิตร

วันหนึ่งก็หุงประมาณสิบห้ากระติก

ไข่วันหนึ่งก็ตีไปก็หลายพันฟองจ้ะ

ห่อน้ำปลาวันหนึ่งถ้าเกิดสามคนทีมงานเปลี่ยนกัน

ล่าลงไปกินแล้วลึงไม่ลงเลย
น้ำปลาข้าวเจ้าของ

ไม่มีกินก็เอาได้ไม่มีตังค์ก็เซ็นได้
จุดเด่นนะนี่คือเราสวยด้วยใช่ไหม
ไม่สวยจ้ะก็มันก็ยังว่าแหละ

ก่อนขายห่อหมกก็เป็นลูกจ้างทั่วๆไป

ทำทุกอย่างอยู่กับเขาแล้วความอดทนได้ดีมาก

ออกให้ทุกอย่างเลยทำให้ทุกอย่างเลย

ถ้าจะไม่ได้ขายเลย คุณไม่ได้กำไรไม่ได้เลยจ้ะ

เราก็ต้องเอาต้องยอม
ค่าเทอมลูกก็มาค่าห้องก็มา
จะกินก็ไม่มีมาม่าห่อหนึ่งกินกันทั้งบ้านเลย
อย่างวันครูอย่างนี้ต้องซื้อพวงมาลัยนะ
ขอโทษจริงๆมียี่สิบบาทแค่นี้ลูก

รู้สึกมัน มันรู้สึกมันอาการมันแย่ค่ะ

เขาเรียกว่าช่วยๆกันไปอย่างเงี้ย
มีวันนี้ได้ก็เพราะลูกค้าหลายๆคน

แล้วก็เจ้าของสำเพ็งทุกๆคน

มีแอร์เย็นๆให้ลูกค้านั่งสบายๆ

ต้องอดทนอดกลั้นสู้ชีวิต

มากลาบปากแล้วคุณผู้ชมค่ะ

ขนเป็ดพะโล้มาจากดอนหวาย
แจกพวกเราและทีมงานทั้งกองเลย

แต่ว่าสองตัวนี้กับเซตนี้ของผมนะครับ

อ้าว ฟังมา ตั้งนานนึกว่าจะไม่เอาฮะ เดี๋ยวนะ

พลาดได้ไงครับกินเองไม่พอกลับบ้านด้วย

ถ้าพูดถึงดอนหวายเนี่ยก็ต้องที่นี่เลยนะครับ
เป็ดพะโล้ระดับตำนาน

ของเฮียทุยและซ้อดา
เจ้าของร้านเป็ดพะโล้นายดับนั่น
เอง แล้วเราช้าต้อนรับทั้งสองท่านเลยครับ

สวัสดีเฮียและซ้อตรงกลางนี่เลยครับ
วันนี้พูดตรงเลยว่าลาบปลาอีกแล้วนะ

ครับ ใช่ค่ะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่จัดเต็มให้พวก

ว่าเป็ดตัวตัวหนึ่งเนี่ยนะครับเฮียครับ

ถ้าตัวเล็กสุดเนี่ยก็ที่ร้านจะขายอยู่สามร้อย

สามโลกว่าสรุปมันใช่เป็ดจริงหรือเปล่าครับ

คนในตลาดก็อาจจะน้อยลง

ก็ของในหนำนี้ผลกระทบจะไม่เยอะ
แอบรู้มาว่าขายกันหลักพันตัวต่อวันนะคะ
เฮียเราดีกว่าค่ะว่าขายมากสุดกี่พันตัวแล้วก็ช่วงไหนคะ
ช่วงเทศกาลจุดจีนนะเจ็ดแปดพันตัวครับ

คุณผู้ชมค่ะนี่ต่อวันนะคะ
วันนะครับนี่คือยอดต่อวันล้านกว่าบาท

ช่วงนั้นเป็ดตายเรียบเลยนะครับ
ไม่ธรรมดาจริงนะครับคุณผู้ชมครับ
ก่อนจะฟังเรื่องราวตำนานของเป็ดชื่อดังนะครับ
เราไปดูร้านเป็ดพะโล้ดอนหวายกันนะครับว่า

ทำอะไรเป็ดพะโล้ร้านนี้ไม่ได้เลยครับ
โอ้พี่วันนี้ยังไม่ได้หยุดเลยครับ

ผมสับจับเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีต่อตัวครับผม

สืบทอดมาจากคุณแม่อาม่า
นั่งเก็บอยู่ตรงนี้ยี่สิบกว่าปีแล้ว

ดำเลยเนี่ยแต่ขัง
ส่วนมากเราจะดูแลความเรียบร้อย
เพราะว่าของเราจะมีเด็กตัก

แผนกสับแผนกเลาะแผนกขึ้น

ของเราถึงไวนอกจากเป็ดพะโล้
แล้วก็ยังมีก๋วยเตี๋เป็ดโทชื่อดังมาก

ที่นี่อร่อยจริงจริงแล้วก็อาจจะมีทอดมันปลากาย
ทอดมันปลากายนี่เราทำเองเลย

หมกปลากรายต้มฟักมะนาว

ของเรารายการอาหารไม่กี่อย่างครับแต่อร่อยทุกอย่าง

พี่ซื้อตูดหน่อย

ผมก็ตกใจ ที่ไหนได้

สุดยอดของความอร่อยอยู่ตรงนี้ครับ
แต่จริงแล้วส่วนมากจะไม่ค่อยกิน

แต่บางคนก็บอกว่าเหมือนไม่ได้กินกิน
ไม่มีกลิ่นสาบเหมือนมันมันไม่ได้รสชาติ

เพราะเรามีกรรมวิธีในการต้มเนี่ย

แต่เหล็กโดนโดนไฟยังนิ่มได้
แล้วเป็ดเนี่ยโดนไฟไม่นิ่มได้ยังไง

น้ำพะโล้ทั้งสี่หม้อนี้ครับ
หกสิบปีไม่เคยเปลี่ยนนะฮะตั้งแต่ดั้งเดิม

ใหญ่ใหญ่ขึ้นมาเรื่อย สี่หม้อใน น้ำไม่เคยเปลี่ยนครับยิ่งนานยิ่งอร่อย โอ้ โหสงสัยเลยครับเฮียครับบอกว่าน้ำพะโล้นี้ไม่เคยทิ้งมากว่าหกสิบปีแล้วโอ้โห ทิ้งไม่ได้ครับน้ำพะโล้ทิ้ง
ไม่ได้ หัวเชื้อเนี่ยเราเราต้มทุกวันน้ำพะโล้มันจะเป็นหม้อใหญ่ของเราเลย พอต้มเสร็จชุดแรกเสร็จปุ๊บชุดใหม่ลงเราก็ต้มต่อไป ร้อนอยู่ตลอดเวลามันไม่เสียแล้วครับ ครับ ไม่เคยเย็นเรียกว่าร้อนอยู่ตลอดเวลาถูกไหมคะ
รสชาติที่ได้เป็นรสชาติสั่งสมมาหกสิบปี

ตัวต่อหม้อ โอ้โห เอาแล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาดเลยเนาะ เอางี้แล้วกันคุยไปคุยมาก็ ครับ
ยิ่งหิวงั้นเราลองชิมกันเลยดีกว่าไหม เชิญเลยครับ อันนี้มีห่อหมกด้วยใช่ไหมคะ ห่อหมกปลาช่อนแท้ค่ะค่ะกะทิสดๆเลยค่ะ กะทิ
สดนะคะ โอ้ขอบคุณมากเลยครับมีคีบให้ด้วยแหมระดับพระเอกมาคีบให้กินนะฮะ
หอมพะโล้นะครับตัดกับน้ำจิ้มที่กำลังดี

ปลาช่อนแท้แล้วเราใช้กะทิสดสดค่ะ
เพราะว่าฝั่งทางเราจะเป็นผู้ขาย
และทางชาวสวนเนี่ยจะเป็นผู้ผลิต
โมงพันกับสามสิบห้าห่อที่เอ็มโพเทียครับ โอ้โห ขายเกลี้ยงเป็ดพะโล้ของเฮียแกเนี่ยขายดิบขายดี
ลูกค้าเนี่ยไว้วางใจในรสชาติแบบนี้
เรื่องราวไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะว่าขายมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่เลย
สรุปแล้วท่านขายยังไงครับแล้วตอนนั้นเนี่ยมีต้นตำรับมาแบบไหนยังไงบ้างเอ่ย
สมัยก่อนก็ยังไม่ได้ขายเป็นเป็นกิจจัด
เราขายตัวแค่หกบาท ตัวละหกบาท โอ้

ผมก็เริ่มศึกษาเริ่มสนใจ

เพื่อให้ลูกเนี่ยอยู่ได้กินได้อะไรอย่างนี้

ตอนนั้นที่บอกว่าเฮียช่วยคุณแม่ค่ะ

เริ่มค้นฟ้าหาสูตรที่ว่ามันคงที่

ใช่ครับเยอะบางคนก็นั่นแบบว่าเออ
จะให้เขานิ่มเนี่ยใส่ยางยางของมะละกอ

ลองฮะพอลองเสร็จน้ำก็ขุ่น

โอ้ ก็คือลองผิดลองถูกอยู่

ไซค์ออกขาย ครับ ก็คือเหมือน

พี่ชายที่ว่าคนที่ชื่อในนับเนี่ย
เขา ชอบทานเหล้า เขาจะรู้ว่าแหล่ง คนกินเหล้า นะ คนกินเหล้า

แปลว่านิ่มครับก็เลยเอาชื่อของเขาน่ะไปเป็นโลโก้ของเราเลย

เป็ดก็ขายดีขนก็ขายได้
เห็นว่าพีคมากจนแบบลงหนังสือพิมพ์เลยเหรอคะ
มีอยู่วันหนึ่งนะครับ ท่านพลเอกโอภาสโพธิแพทย์
เจ้าของคอลัมป์หน้าหกของไทยรัฐเนี่ยฮะ

เราเราไม่รู้ว่าท่านมาซื้อเมื่อไหร่ ครับ

ทำให้ตลาดดอนหวายโด่งดังมาจนถึงวันนี้

ใช่พอรุ่งขึ้นอีกวันก็เพิ่มปริมาณเพิ่มปริมาณ

เห็นบอกว่าร้านเนี่ยอยู่ตรงทาง
แพร่งล่ะครับ ใครๆก็ทักว่า

แต่ผมขายถล่มทลายเลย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
ถ้าเปรียบเป็นห่วงจุ้ยของตลาดน้ำดอย

เราจะโค้งด้านหลังเป็นแม่รับทรัพย์นะคะ

เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของเราเนาะค่ะ คือเราต้องให้ เขาก่อนก่อนที่จะขอเขา อืม กลับมาติดตามเรื่องราวสนุกๆกันต่อในรายการเศรษฐีป้ายแดงครับ
ก่อนที่ซ้อจะอวดลูกสาวฝาแฝดคนเก่งของซ้อ ซ้อจะขอเชิญให้ทุกท่านไปกราบไหว้
บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาลเจ้าแม่สิ่งนี้

ส่วนใหญ่จะขอพรเรื่องการค้า โชคลาภ นี่แหละค่ะศาลเจียงไทกงคือ

อยู่ตรงนี้เลยค่ะหน้าร้านเป็ดพะโล้ในหนับตลาดน้ำดอนหวายเลยค่ะ

อ่าตอนนี้เรามาถึงอ่าวัดดอนหวายแล้ว

เราจะมากราบสการะองค์หลวงพ่อวิลาเลิศกับหลวงพ่อวิสาหารนะคะ

ซึ่งเป็นหลวงพ่อคู่บ้านคู่เมืองของตลาดดอนหวาย

จำฟาร์มได้ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่ง
แล้วก็มีเจ้าวาดรวมทั้งหมดเนี่ย

ศักดิ์สิทธิ์มากนะในการบนบนเกี่ยวกับได้ทุกอย่าง
บนประทัดกับละครลำแล้วก็ขนุน

ส่วนมากมีอะไรที่ว่าไม่สบายใจ
คุณแม่ก็จะเป็นคนมาบนมาขอพร
ตอนนี้เราจะมาไหว้พระเนธทองคำสวยงามนะ

มีที่มาคืองานวัดดอนหวายคืนแรกอะ

แม่ก็ตกใจบอกเฮียใครยิ้มให้อัวไม่รู้แล้วตาไม่มีข้างนึงอะ

อ้าวหลวงพ่อตาท่านหลุดของเนี่ย
ตาฝาเนี่ยลูกเนี่ยแม่ใส่พลอยให้อยู่

ถูกลอตเตอรี่ถูกลอตเตอรี่หลายคู่ถูกเยอะค่ะ
แล้วแม่ก็ให้ช่างเนี่ยมาทาทองคำทั้งองค์เลย
พระแกก็แปลกใจว่าเรามาทาทำไม
ก็เป็นเพราะว่าแม่มีโชคมีลาบนะคะ

แล้วก็ขอโชคขอลาบท่านท่านก็ประทานให้
ตอนนี้นะคะเตี๋ยกับแม่ก็จะละมือ
ก็จะส่งต่อให้กับกล้วยส้ม
อายุเริ่มมากแล้วตอนนี้ก็จะทำบุญทำ
เดี๋ยวแม่ก็จะเดินทางไปท่องเที่ยวไปสายบุญด้วย
บุญด้วยสายลำวงด้วย
จริงๆแล้วค่ะกล้วยกับส้มก็เกิดมา
ก็อยู่กับเป็ดมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
จำความได้ก็ดึงขนเป็ดถอนขนเป็ดแล้วค่ะ
แล้วก็นั่งรถกระบะไปกับเตี๋ยแม่ค่ะ
นั่งท้ายรถเพื่อที่จะไปขายเป็ดกระเทียมแม่ค่ะ

แต่แม่ส่งต่อเรื่องการศึกษาโดยส่งหนูค่ะ
เรียนปริญญาโทจากประเทศอังกฤษค่ะ
หลังจากนั้นหนูก็กลับมาอาจารย์พิเศษอาจารย์พิเศษ

แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์หรือวันเสาร์อาทิตย์
เราก็จะมาช่วยที่ร้านคุณพ่อนะคะ ค่ะ
หนูสองคนนะคะก็คิดว่าถ้าเกิดว่าเตี่ยวางมือแล้วนะ

ให้เตี๋ยกับแม่ไปรำวงให้มีความสุข

เดี๋ยวหนูสองคนจะทำหน้าที่สานต่ออาชีพ

ทำให้ได้อย่างนี้ทำให้ได้เหมือนเตี๋ยเหมือนแม่

ขอให้ลูกทั้งสองมีความสุขความเจริญ

ลูกสาวผมต้องรวยเป็นพันเท่า

เชื่อว่าทั้งคู่นี้ทำได้ดีแน่นอนครับ

จะบ้าเหรอเดี๋ยวไปเป็นลูกค้า
เพราะว่าจริงเป็นร้านที่ร้านโปรด

ซอดาแล้วก็เฮียถุยด้วยนะคะ ครับ

อยากจะฝากเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคู่ฝาแฝด

แม้ว่าจะเป็นลูกหลานที่ทำแล้วแต่รสชาติยังอร่อยเหมือนเดิม
เห็นบอกว่าจะมีอีกสักคู่ถ้าคนนี้กล้วยส้ม
คู่ต่อไปมะละกอแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มเข้ากันดีนะฮะ ครับผมก็อยากมีเหมือนกันครับอยากมีเหมือนกันครับ
เรี้ยใช่ไหมครับ

ความต่อสู้จนไม่ยอมแพ้ปลดหนี้ได้
กระทั่งมีกิจการร่ำรวยจนทุกวันนี้นะครับ
ขอบคุณเฮียทุยและซอดามากนะครับ

เพียงแค่มองโจทย์ของตัวเองให้ออกเท่านี้ก็สามารถสร้างธุรกิจให้ประสบความสำเร็จแล้วล่ะครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือเคล็ดลับชี้ช่องรวยที่เรานำมาฝากกัน
ใครอยากรวยก่อนห้ามพลาดกับรายการเศรษฐีป้ายแดง
วันนี้สวัสดีครับ
ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดี